เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันยีราฟโลก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปีค่ะ
ชวนคุณผู้ชมท่องโลกยีราฟกันหน่อยมารู้จัก แล้วก็เห็นความสำคัญของสัตว์คอยาวที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบ
ไม่ให้ยีราฟสูญพันธุ์นะคะ ยีราฟค่ะมหัศจรรย์สัตว์บกคอยาวที่สุดในโลก
สัตว์ในดวงใจหลายๆคนนะคะถือว่าเป็นการสร้างความหลากหลายให้กับสปีชีส์บนโลกอีกด้วย
ยีราฟมีความสำคัญในระบบนิเวศ วันยีราฟโลกนะคะ ถูกกำหนดโดยมูลนิธิอนุรักษ์ยีราฟ
เพื่อความเป็นการเฉลิมฉลองให้กับสัตว์ที่สูงที่สุดในโลก และก็เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความเสี่ยงในการสูญพันธุ์
จากหลายๆปัจจัยที่มาจากมนุษย์ทั้งนั้นค่ะวันยีราฟโลกปีนี้นะคะ
ชวนคุณผู้ชมรู้จัก แปด เรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักยีราฟ อย่างแรกเลยเขาบอกว่ายีราฟเนี่ยนะคะ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลกค่ะ ยีราฟนอนน้อย นอนแค่ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้น
ลิ้นยีราฟทนทานกับพิษนะคะ ยีราฟวิ่งเร็ว สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะ
เวลากินน้ำยีราฟเองก็จะมีการกางขาแล้วก็ย่อตัวลงไป
ส่วนการนอนยีราฟนอนด้วยการเอาหัวเกยบนสะโพกตัวเองค่ะ
ส่วนลูกยีราฟที่เพิ่งเกิดก็สามารถยืนได้นานสุดๆเลยคือครึ่งชั่วโมงนะคะ
และที่สำคัญเขาของยีราฟเองก็บ่งบอกเพศอีกด้วย
การล่าสัตว์และก็การค้ายีราฟนะคะทำให้ประชากรของยีราฟทั่วโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันนี้มียีราฟหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปค่ะ ถ้าเกิดว่าหากมีการแบ่งตามสกุลเนี่ย
ก็จะแบ่งออกเป็นยีราฟเหนือยีราฟใต้ยีราฟมาไซแล้วก็ยีราฟตาข่ายนะคะ
การลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้สหภาพนานาชาติได้ประกาศขึ้นสถานะบัญชีแดงให้กับยีราฟ
จากกังวลน้อยสุดไปเป็นเสี่ยงในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา และสาเหตุหลักที่ทำให้การลดลงของปริมาณของยีราฟนะคะ
มีตั้งแต่การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติไปจนถึงการลักลอบล่าสัตว์เพื่อยาแผนโบราณ
ทำให้ปัจจุบันมีหลายหน่วยงานแล้วก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ร่วมกันดูแลเพื่อไม่ให้ยีราฟถูกคุกคามอย่างหนักและก็ให้ยีราฟคงอยู่คู่ป่าต่อไปอีกด้วยนะคะ